ก็คือภาพช้าในการช่วยผู้ตัดสินดูเกมนั่นแหละย้อนหลังเวลามีจังหวะปัญหาต่าง
ซึ่งเรื่องนี้มีการหารือกันตั้งแต่ในช่วงก่อนหน้านี้เดือนมีนาคม
บอกว่ายังไงจบเดือนมีนาเมษาไม่ให้ใช้แล้ว
แต่ถ้าเกิดใครจะใช้ก็เสียเงินมาสมาคมจัดการให้ล่าสุดนะครับ
วันนี้ก็พูดคุยหาข้อสรุปกันนะครับหลังจากที่มีการประชุมวาระนี้เพิ่มเติม
พลตรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วงครับนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลก็บอกว่า
หลังจากนี้ก็ยังคงให้ใช้ต่อไปนะครับ
แต่เบื้องต้นเนี่ยจะให้สโมสรส่งมาสักสองเกมหน่อยว่า

แล้วก็เอาไปดูเกลี่ยกันเพื่อให้ทุกทีมทุกสนามได้มีโอกาสใช้
แล้วก็สโมสรต้องเป็นผู้ออกค่าใช้จ่ายเองเหมือนเดิม
ก็คือตกแล้วก็ครั้งละ หกถึงเจ็ดหมื่น บาท
แต่ว่าถ้าเกิดว่าอยากจะใช้มากกว่าสองแมชที่ว่าไป
ก็สามารถแสดงความต้องการมาได้เหมือนกันนะคะ
แต่ต้องบอกก่อนเขาบอกว่าตอนนี้ปัญหาไม่ได้อยู่ที่สโมสรอยากจะใช้หรือเปล่า
มีเพียงแค่สี่สิบคนเท่านั้นนะคะก็ยังไม่เพียงพอ
อุปกรณ์ก็เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นก็อาจจะต้องรอไปจนถึงช่วงปลายเดือนเมษายนนี้

แต่ว่าชุดหนึ่งเราก็ไม่แน่ใจว่ามันสามารถทำพร้อมกันแยกกันกี่สนามได้นะครับ

ซึ่งตอนนี้ปัญหามันก็มีเรื่องเงินเป็นเรื่องใหญ่

แต่ว่าอีกหนึ่งประเด็นก็คือว่าของไม่พออีก
ของมาพอปุ๊บคราวนี้ก็ต้องมาจัดสรรกันให้ลงตัว

เขาก็บอกว่าสิ้นเดือนเมษาเนี่ยเขาจะจัดให้เพิ่มเป็นอีกหนึ่งชุด
แต่ที่สำคัญมันสำคัญกับตรงนั้นก็คือ
ขณะนี้เนี่ยผู้ตัดสินในประเทศไทยเนี่ยอยู่มีอยู่ประมาณ สี่สิบ คนที่ทำหน้าที่ได้
ที่ผ่านการทดสอบร่างกายผ่านการทดสอบทฤษฎี
ถ้าปัจจุบันเราใช้ผู้ตัดสินปกติเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สามสิบ กว่าคนเศษ
ถ้าเราเพิ่มสี่แมทแปดคนเราจะไม่มีผู้ตัดสิน